เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษานั่นเองนะคะ
หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ
ได้ร่วมกันปลูกต้นปามงาช้าง
ซึ่งเป็นต้นไม้ที่พระองค์พระราชทานให้แก่องค์คมนตรี
เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์พ่อปลูกค่ะ
พลอากาศเอกกัมพลสินทวานนท์ประธานกรรมการมูลนิธิสวนหลวงรเก้า

ร่วมกันปลูกปลามงาช้างรวม ยี่สิบเอ็ด ต้น

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบสี่ พรรษา
สำหรับต้นปามงาช้างที่นำมาปลูกในครั้งนี้
สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรี
เคยได้รับรางวัลการจัดสวนระดับโลกเป็นผู้จัดหามาให้ค่ะ ปาล์มงาช้างเนี่ยเป็นปาล์มที่เราเก็บ รวบรวมมานานแล้วนะครับ ก็ทราบทีหลังว่าเป็นปาล์มที่พระองค์ท่านเนี่ยได้รณรงค์ให้ปลูกนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติปาล์มงาช้างเนี่ยเม็ดเนี่ยแข็งเหมือนกับงาช้างเลย ซึ่งท่านก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาใช้อันนี้แทนที่จะ
สำหรับปามงาช้างเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้

ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่องคมนตรี
นำไปปลูกขยายพันธุ์เพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบผลิตเครื่องประดับแทนงาช้าง
ซึ่งใช้ส่วนเมล็ดที่แก่มาก
นอกจากนี้ในส่วนของใบค่ะยังสามารถใช้ทำงานจักสาน
ส่วนยอดอ่อนและเมล็ดอ่อนนำมาทำอาหารรับประทานได้
ปัจจุบันปามงาช้างต้นที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
ได้พระราชทานปลูกอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพร
กรมวิชาการเกษตรและสวนแสนปาล์มมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ